ไปดูตลกรูปหล่อเสน่ห์เหลือล้นพ่อจ๋าเท่งเถิดเทิง
เปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่บ้านสวนก็ง่วนอยู่กับลูกหลานและก็เมียสุดที่รัก
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไล่มาตั้งแต่เป็นคนขับรถ
ระหว่างรอข้าวดีดก็รีบไปจับไม้กวาดเคลียร์บ้านนิดนึง
ล่าสุดเป็นยามเฝ้าบ้านให้เธอรักและดูออก
ขอบคุณค่ะนายท่าน มีอะไรให้ทานไหมคะ ครับ มีเยอะครับ
ได้ยินชัดไหมจ๊ะเมียจ๋า แหม
เกือบจะดีอยู่แล้วเชียวเตรียมทุกอย่างให้เมียสุดที่รัก
ทำได้ทุกสิ่งเพื่อเธอ ยกตำแหน่งพ่อบ้านรักเมียให้ไปเลยค่ะ